ราชการจังหวัดเลยเป็นประธานพิธีเปิดงานประเพณีสักการะ
หก พร้อมกล่าวว่านักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาเที่ยว
อุทยานแห่งชาติภูกระดึงเพื่อชมความเป็นธรรมชาติ
สัมผัสอากาศหนาวที่เริ่มต้นในช่วงต้นเดือนตุลาคม
และในช่วงเดือนพฤศจิกายน
ซึ่งเป็นเทศกาลท่องเที่ยวของอำเภอภูกระดึง
จึงได้ร่วมกันจัดงานประเพณีสักการะพระพุทธเมตตาบูชาเจ้าปู่ภูกระดึง
เพื่อรักษาวัฒนธรรมสืบสานประเพณี
ตลอดจนศิลปะอันดีงามและภูมิปัญญาของท้องถิ่น
ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของชาวอำเภอภูกระดึง
สู่สายตาของนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไป
ปีนี้กำหนดจัดงานประเพณีในระหว่างวันที่ สามถึงสิบ พฤศจิกายน
โดยจะมีขบวนแห่เจ็ดขบวนนางรำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน
การประกวดและมอบรางวัลขบวนรถแห่ด้วย